ดูกันต่อนะคะกับคุณเจมส์จิรายุค่ะ
ก็ไปเจองานวันเด็กค่ะใส่ชุดเหมือนเด็กมาเลย

ซึ่งงานเดียวกันจะเจอพี่ปิ๊กด้วยชาญฉลาด
เลยถามถ่ายว่าแบบวันเกิดพี่ปิ๊กเนี่ยค่ะอดีตผู้จัดการมีอวยพรหรือเปล่า
เขาบอกว่าทักทายไลน์กันไปแม้ว่าจะไม่ได้ลงรูปนะคะ
รวมไปถึงเรื่องทรงผมด้วยยอดฮิตคนหล่อขอทำดีนะคะ
ทรงที่แบบว่า บางคนก็รอดบางคนก็ไม่รอดนะคะ เป็นทรงเวทลุคไง
ก็เลยไปถามเจมส์จีว่าได้เช็คเรตติ้งตัวเองหรือเปล่าว่ารอดไหม
แต่เขาก็หน้าหวานนะแต่หลายคนก็ไปหวานอะเจเจอย่างนี้
หน้ามันเล็กไปนิดนึงนะคะเออว่ากันมาอันนี้หน้าหวานมากเลยเนาะ
ผู้ชายนะคะไม่ใช่ผู้หญิงแล้วก็เป็นเจมส์จิค่ะ
ไปฟังทั้งหมดจากเจมส์จิรายุกันเลยค่ะ ถึงงานวันเด็กด้วยค่ะ

ก็เลยต้องเช็ดน้ำลายนิดนึงเหรอครับ เป็นไงคะมามอบความสุขให้ ครับ

ปัญหาอะไรกันแต่ว่าก็ยังทำงานกันตลอดครับผมก็รอกับน้ำดีครับ
ผมไม่ค่อยได้อ่านก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ

ก็มั้งครับต้องให้ทุกคนเขาดูกัน
คอนเซ็ปต์เขาน่าจะมาแบบเป็นแบบ มากรอบกู้โลกอะไรอย่างนี้

ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันทำบ้างทำไหวไหม
รอดูนะคุณผู้ชมนะพี่แจ๊กกะรีนพูดแล้วนะ
ว้าวแล้วก็สวัสดีครับอย่างนี้เหรอ?
ก็น่ารักดีแหละน่ารักทุกคนเลยนะคะ